รายงานข่าวไปที่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถอะแล้วก็ไปไล่ยิงนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่พาแม่กับยายไปหาหมอแล้วแม่กับยายถูกลูกกระสุนได้รับบาดเจ็บ
รถคันนี้ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไปติดต่อกับนักการเมือง
แล้วขอเวลาสักสองสามวันเดี๋ยวจะมามอบตัวนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะก็ย่องเงียบไปมอบตัวแล้วค่ะ
แล้วบอกกับตำรวจบอกว่า วันที่มาก่อเหตุเนี่ย
อันนี้เขาบอกไม่ได้นอน เป็นจิตเวชไม่ได้กินยาแล้วที่ทำลงไปนี่ไม่รู้ตัว ครับ
โอ้คนอื่นเขาเกือบจะเสียชีวิตกันนะคะ

ในเทพิทักษ์ค่ะที่ทำให้แม่กับยายของคนขับรถเก๋ง
ที่เป็นเจ้าของกล้องหลังรถคันนี้นะคะได้รับบาดเจ็บ

พอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปแล้วตำรวจตามไปยึดรถกระบะได้ในที่สุดเนี่ยนะคะ
ก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาในเทพิทักษ์มามอบตัวกับตำรวจที่สภ.กาญจนดิษฐ์นะคะ
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำรับสารภาพค่ะ
นี่นายเทพิทักษ์คนนี้นะคะบอกทำจริง
ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยไม่รู้เลยว่าทำอะไรไปนะคะไม่มีสติ
เพราะว่าไม่ได้นอนมาทั้งคืน
แล้วพอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถหนีไปทิ้งไว้ที่สวนปาม
โทรหาภรรยาบอกมารับกลับบ้านทีที่กาญจนดิต
แต่ภรรยาไม่มาภรรยาส่งแท็กซี่มา
รับเขาไปหลบอยู่ที่ขนำในสวนยางของญาติ
แล้วภรรยาก็บอกว่าเนี่ยมามอบตัวซะไปฟังกันหน่อยค่ะ
ผมลุดตอนนั้นผมไม่รู้เลยการผมอยู่มาเนี่ยแต่ก่อนที่นี้ผมโตไว้เมียที่ไปรับถึงเมียมันไม่ไป ถึงเมียโตไว้แท็กซี่มา ก็มาล็อกก็ผมมาล็อกนู่นนู่นอยู่ในป่าย่างบ้าน บ้านพี่น้องเมียบ้านเมีย ล็อกตัวเขาแม่อยู่บ้านนะอยู่ที่นั่นพอว่าเมียตั้งใจหมดพอแล้ว อ่านี่แหละค่ะก็วันนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าว
หาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
ส่งพนักงานสอบสวนสพปลายพญา
ท้องที่เกิดเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืมแต่ว่าตอนแรกสุดเลยเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าเขาป่วยจิตเวทใช่ไหม

จะพาแม่พายายไปโรงพยาบาลพอดีนะฮะใช่ค่ะ